ค้างคาใจนะคะสำหรับผู้ที่ติดตามแล้วก็สังคมอีกหลายประเด็นทีเดียว
วันนี้ทางผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะไปเร่งติดตามคดีนี้
แล้วก็สั่งในการคลี่คลายคดีด้วยนะคะพลตำรวจโทประจวบวงศุกร์ค่ะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้เปิดเผยหลังจากที่มีการประชุมนะคะ
กับชุดคลี่คลายคดีว่าตอนนี้กำลังเร่งติดตามผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
แล้วที่ผ่านมาตำรวจไม่ได้ทำงานล่าช้าทุกฝ่ายเร่งทำงานทุกวัน
แต่ท่านอธิบายบอกว่าบางอย่างต้องอาศัยเวลาโดยเฉพาะเรื่องของการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
และการพิสูจน์หลักฐานเพื่อให้เกิดความรัดกลุ่มนะคะ
เจ้าหน้าที่ตอนนี้สามารถเก็บรวบรวมพยานหลักฐานได้มากพอที่จะพิสูจน์การคลี่คลายคดีได้
แต่ต้องรอผลการยืนยันที่ชัดเจนค่ะ
ส่วนการตรวจร่างกายและผลการตรวจเลือดผู้ที่อยู่บนเรือไม่ได้ล่าช้าหรือบิดพริ้ว
เพราะว่าสามารถตรวจพิสูจน์ได้อยู่แล้วแล้วก็กำลังเร่งรัดอยู่ค่ะ
แต่ว่าบางอย่างมันก็ต้องอาศัยเวลานะครับในเรื่องของการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ดีทางพิสูจน์หลักฐานก็ดีเพื่อเกิดความรัดกุมรอบคอบนะครับ แต่โดยเฉพาะเรื่องของการนำเรือขึ้นบกหรือเรื่องของเชิญตัวผู้เกี่ยวข้องมากับวันรุ่งขึ้นมันเหมือนกับว่าหลักฐานโดนทำลายแล้วก็มันไม่สามารถที่จะครอบคลุมได้

อีกเท่าไหร่ก็ยืนยันว่ากำลังเร่งดำเนินการ
แต่ว่าขอเวลาให้เจ้าหน้าที่เก็บหลักฐานต่างให้รัดกลุ่มก่อนนะคะ

ยังยืนยันด้วยค่ะกรณีที่ภาพร่างของคุณแตงโม

ยืนยันบอกว่าไม่ใช่ฝีมือของเจ้าหน้าที่ชุดพิสูจน์หลักฐาน
แล้วก็ขอให้ช่วยกันตรวจสอบนะคะ
สามารถดูว่าใครโพสต์ภาพนี้ลงสื่อออนไลน์
และหลังจากนี้ก็จะเรียกเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
ตำรวจและชุดอาสามาสอบปากคำเพิ่มด้วยนะคะ
อีกประเด็นนึงที่มีการวิพากษ์วิจารณ์
ก็คือภาพขณะที่ในจ๊อปเนี่ยยื่นมือออกไปท้ายเรือ
เนี่ยค่ะ จากคลิปคลิปนี้แล้วมันก็จะมีภาพออกไป ครับ
บ่งชี้ได้ถึงจุดพิกัดหรือระยะทางความเร็ว
ซึ่งตอนนี้กำลังตรวจสอบว่าตรงกับคำให้การของในจ๊อปหรือเปล่า
อันนี้ก็ต้องรอผลที่มีการตรวจสอบตรงนี้นะคะ
และบุคคลทั้งห้าคนที่อยู่บนเรือจะเตรียมคำให้การมาก่อนหรือเปล่า
ทางผู้ช่วยผบตรบอกไม่ทราบได้แต่ว่าทุกอย่างจะพิสูจน์ได้
ด้วยหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์แล้วก็นำจะนำทั้งห้าคนเข้าเครื่องจับเท็จหรือเปล่า
อันนี้ผู้สื่อข่าวก็ถามนะคะท่านก็บอกว่าต้องรอทำตามขั้นตอนนะคะ
ส่วนประเด็นที่บุคคลบนเรือมีความสัมพันธ์กับตำรวจ
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่มีการจับตามองนะคะ
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติบอกว่าเราไม่สามารถห้ามใครรู้จักกับใคร
แต่ยืนยันว่าผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติลงมากำกับเรื่องนี้ด้วยตัวเอง
เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องห่วงว่าใครจะรู้จักกับใครทำตามหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ค่ะ
ใบพัดเรือแล้วก็ส่วนต่างของเรือ
พิสูจน์หลักฐานลงพื้นที่เก็บหลักฐานสองครั้งแล้วนะคะ
โดยเฉพาะใบเรือมีการตรวจสอบตั้งแต่เรือจอดอยู่ในอู่
แล้วก็ครั้งที่สองก็คือถอดใบพัดเรือมาตรวจสอบ
ซึ่งก็ยังไม่สามารถตรวจตอบได้ว่าผลตรวจสอบจะเสร็จเมื่อไหร่
ต้องรอผลพิสูจน์จากกองพิสูจน์หลักฐานเป็นลายลักษณอักษรอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ส่วนจะมีการชนะสูตรเพิ่มเติมหรือเปล่า
ก็ขึ้นอยู่กับคุณแม่ของคุณแตงโมว่า
ยังมีจุดไหนที่ยังเคลือบแคลงอยู่อีกนะคะ

เจ้าหน้าที่ก็ยังต้องเรียกผู้ที่เกี่ยวข้องมาสอบปากคำเพิ่มเติม
ตั้งแต่ช่วงก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุ
ซึ่งตำรวจบอกว่ามีมากกว่า สิบสอง คนที่ถูกสอบปากคำไปแล้วในตอนนี้นะคะ
และการขอขมาเมื่อวานนี้
ผู้สื่อข่าวก็ถามบอกมีผลต่อรูปคดีในอนาคตหรือเปล่าค่ะ
ตำรวจบอกว่ายืนยันว่าทำคดีไปตามหลักฐานที่ปรากฏ
จะทำให้เกิดความเป็นธรรมอย่างตรงไปตรงมา

มาทำให้พนักงานสอบสวนขาดความยุติธรรม
กระแสข่าวที่บอกว่ามีข้าราชการชุดสีเขียวเข้ามาวิ่งเต้น
ท่านบอกไม่สนใจทำงานด้วยความตั้งใจและตรงไปตรงมาโดยตลอดค่ะ
การขอขมาเมื่อวานนี้ไม่มีผลต่อรูปคดีในอนาคตนะคะ
อันนี้ก็เป็นคำแถลงกับผู้สื่อข่าวจากผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ซึ่งวันนี้ไปร่วมติดตามการทำงานในคดีนี้ค่ะ